มาดูเรื่องที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นกันเป็นสองฝ่าย
ก็คือกรณีที่โบสถ์แห่งหนึ่งในวัดที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับได้ทาสีทองทับโบสถ์ทั้งหลัง
ชาวบ้านส่วนใหญ่มองว่าการทาสีทองทับโบสถ์นั้นก็ทำให้โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญเป็นการบูรณะนะครับ
เพราะว่าโบสถ์แห่งนี้ซุดโทรมปิดตายมากว่า ห้าสิบ ปีไม่ได้ใช้งานเลยก็สามารถกลับมาใช้งานกันได้อีกครั้ง
แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่านี่เป็นการบูรณะอย่างผิดกฎหมายจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ ก็สร้างซี่ทองแล้วชาวบ้านเอาซี่ทองครับ ต้องดูประชาชนส่วนใหญ่ว่าเออคนในหมู่บ้านเขาว่าไงกันบ้างใช่ไหมอะอันเนี้ยพูดถึงสีทองมันก็สวยมันก็โอเค ศิลปากรเขามาทำแบบนี้ก็
ถ้าเขาเอากฎหมายมาพูดใช่ไหมมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปได้
นี่เป็นเสียงสะท้อนของชาวบ้านชุมชนจระเข้สามพัน อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ต่อกรณีมีผู้แชร์ภาพการบูรณวัดโพธารามจังหวัดสุพรรณบุรี
ด้วยการทาสีทองทับไปทั้งหลังจนทำให้ชาวเน็ตเกิดเสียงแตกเป็นสองฝั่ง
บางคนบอกว่าสวยทำให้ใหม่ดูดีขึ้น
ขณะที่อีกฝั่งบอกว่าทาสีแบบนี้นอกจากไม่สวยแล้ว
ยังเป็นการทำลายโบราณสถานที่มีตั้งแต่ในอดีต
ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่ได้คิดว่าการซ่อมแซมทาสีทองทับในครั้งนี้
เป็นการทำลายโบราณสถาน ตามที่สำนักศิลปากรที่สอง สุพรรณบุรีระบุ
เพราะทุกคนต่างมีเจตนารมณ์ร่วมกัน
คือการอนุรักษ์และรักษาโบสถ์ให้คงอยู่ไว้และใช้งานได้ดังเดิม
ที่อนุรักษ์ของเราคือทำให้มันใช้ได้
จับทางข้องที่มันจะพังแล้วไม่ได้ใช้เลยห้าสิบปี
สองพันห้าร้อยสิบ พอเปลี่ยนไปใช้นี่เมื่อก่อนก็คือบวชพระ
พอผมบวชบวชบวชในโบสถ์นี้ แล้วถามท่านที่ว่าว่าจะทำลายเนี่ยมันมันทำลายด้วยเรื่องอะไร แล้วเมื่อก่อนที่
เปิดเผยว่าเบื้องต้นสำนักศิลปากรที่สองสุพรรณบุรี

หลังจากนี้ต้องปล่อยให้ทางกรมศิลปากรเป็นผู้รับผิดชอบ
เพราะทางวัดก็ไม่ได้มีความพร้อมทั้งทุนทรัพย์และบุคลากร
ทางวัดก็ไม่สามารถที่จะมีทุนทรัพย์
หรือว่ามีบุคลากรในการบูรณะ

ก็คือต้องส่งมอบงานชิ้นนี้ให้กับกรมศิลปากรดูแล
ด้านนายอนันต์ชูโชธอธิบดีกรมศิลปากรเปิดเผยว่า
อยากฝากไปถึงกลุ่มคณะศรัทธาดังกล่าว
ขอให้ยุติการกระทำดังกล่าวโดยทันที

มันไม่ใช่แค่สีทองที่ทาทับไปทั่วทั้งวัด
แต่ว่าการกระทำดังกล่าวนั้นผิดหลักการอนุรักษ์
และเป็นการทำลายความเป็นของแท้ดั้งเดิมของโบราณสถาน
อีกทั้งยังไม่ชอบด้วยกฎหมาย
เนื่องจากไม่ได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมศิลปากร
ตามพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปะวัตถุ
และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปี
สองพันห้าร้อยสามสิบห้า การมีศรัทธาการมีแนวคิดเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดี
ทำยังไงเรามาคุยกันก่อน

แล้วก็ดำเนินการโดยทันท่วงที
บางครั้งมันจะกลายเป็นมุมกลับที่จะเป็นการทำลายด้วย

ขณะที่ประเด็นที่สังคมข้องใจว่า
เรื่องที่วัดโพธารามนั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่สองปีที่แล้ว
เหตุใดกรมศิลปากรเพิ่งมาตื่นตัว

ส่วนหนึ่งเป็นเพราะมีผู้ร้องเรียนเข้ามา

จำนวนบุคลากรในแต่ละจังหวัดมีน้อย
แต่โบราณสถานมีจำนวนมาก

ซึ่งหลังจากนี้ได้สั่งการให้สำนักศิลปากรทั่วประเทศ
ตรวจสอบข้อมูลโบราณสถาน

และประสานกับวัดต่างโดยเร่งด่วน

ทราบว่ามีการทาสีทองทับทั้งวัด
ไม่ได้เกิดเฉพาะที่จังหวัดสุพรรณบุรี
แต่เกิดขึ้นในหลายวัดทั่วภาคกลาง
ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน